ไปดูหัวอกคนเป็นแม่นะครับ

ที่สุดของหัวใจด้วยความเจ็บปวดแล้วล่ะครับ
คือแจ้งให้ตำรวจมาจับลูกในไส้

เห็นลูกเป็นธาตุยาเสพติดไม่ไหว
คลุ้มคลั่งจุดไฟเผาบ้านฮะ
หนุ่มคลั่งยาบ้าเผาบ้านตัวเอง
ตำรวจกำลัง ล้อมจับอยู่

ไอ้ไม้งามนี่เดี๋ยวนี้มันใช้ได้ดีนะ

วิ่งไปซ่อนตัวอยู่ที่ล้าวไก่

แต่ในมือยังถือมิดาบกวัดแกว่งไปมาอยู่

หนุ่มคลั่งรายนี้ก็ยอมให้จับแต่โดยดี

นายนพดลหรือว่าแบงค์อายุยี่สิบสามปี

แต่ก็ไม่สะทกสถานกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

มีดยาวประมาณศอกหนึ่งได้วางอยู่ด้วย

จากการสอบสวนนางเพ็ญศรีอายุห้าสิบปี
คุณแม่ครับแม่ของนายแบงค์เนี่ย

ติดมานานแล้วล่ะนะฮะ

เพิ่มการเสพเข้าไปจนคลุ้มคลั่ง

เธอบอกทำอะไรไม่ถูกกลัวก็กลัว

ห่วงลูกก็ห่วงใจดูใจแม่ฮะ
ยังห่วงลูกจะโดนไฟคลอกอีกนะฮะ

จึงวิ่งไปขอให้ชาวบ้านมาช่วยดับไฟ

เธอบอกว่าทนไม่ไหวแล้ว

จับลูกตัวเองมันต้องสุดแล้วจริง

คลุ้มคลั่งฆ่าแม่เขาให้นะครับ
ขอให้ตำรวจนำตัวไปรักษา

แล้วเดี๋ยวจะส่งไปบำบัดยาบ้าต่อไปฮะ